เรื่องราวเกี่ยวกับองค์ลงนะคะ
มีเทพมาประทับกันมากมายบ่อยครั้งเหมือนกันนะ
เราก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูว่าแต่ละที่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเทพลงองค์ประทับ

บรรยากาศแต่ละงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น

พาไปดูชาวบ้านเขาไปร่วมพิธีขอขมากรรม
และบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช
พ่อปู่มุจรินนาคราชกันครับ

พากันไปร่วมพิธีขอขมากรรม
และบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช

พระพุทธเจ้าประธานพรให้โชค
โดยมีพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร

ได้ประกอบพิธีขอขมากรรม
ที่บริเวณลานพิธีหน้าวัดหนองทอง
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย

มีการตั้งโต๊ะบวงสวงอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป็นพยานในโรงพิธี
และในขณะที่กำลังประกอบพิธีอยู่นั้น
จู่ชาวบ้านที่เข้ามาร่วมในพิธีได้ลุกขึ้นและร่ายรำ
ท่าทางคล้ายพญาคุดพญานาคตามเสียงจังหวะปี่พาด
สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่มาร่วมในพิธีเป็นอย่างมาก
จากที่เห็นก็น่าจะเป็นความศรัทธาและความเชื่อของหญิงสาวคนนี้แหละครับ
และช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงกับการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
ชาวบ้านต่างเข้ามาส่องเลขเด็ด

เพื่อนำไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ

ชาวบ้านพากันไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่
กุมารพรายรักพรายแก้ว
หลังสารเดิมจะต้องถูกลื้อถอน
ไปกันที่สารกุมารพรายลักษณ์พรายแก้ว

แปด ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุงจัง
ชาวบ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันจัดงานขึ้นบ้านใหม่ให้กับกุมารพรายรักพรายแก้ว
เนื่องจากสารเดิมจะถูกลื้อถอนเพราะมีการขยายเขตถนนเป็นสี่เลน
ซึ่งได้มีการทำพิธีบวงสวงทำการเคลื่อนย้ายขึ้นบ้านหลังใหม่
เดิมทีนั้นสารกุมารพายรักพลายแก้วถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสอง
จนถึงปัจจุบันก็เข้าสู่ปีที่ห้าสิบเอ็ดแล้ว
ในวันงานชาวบ้านได้จัดวงดนตรีและนักร้องมาแสดงบริเวณหน้าศาล
เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองบ้านหลังใหม่ให้กับกุมารพายรักพรายแก้วด้วย
และในขณะที่พิธีบวงสวงได้เริ่มขึ้น
อยู่ร่างทรงกุมารพายรักพรายแก้วก็หลับตาพร้อมกับชูนิ้วมือขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับร่างทรงไปดูกันครับ

ร่างทรงชูมือคล้ายตัวเลขสองห้าและสามห้าให้กับผู้มาร่วมพิธีได้ดู
งานนี้ก็สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้
จากนั้นผู้ประกอบพิธีก็ได้ทำการเจิมหุ่นพระรัก
พลายแก้วองค์ใหม่สำหรับตั้งบนศาลหลังใหม่แทนองค์เดิม
โดยมีชาวบ้านได้ร่วมกันยกเข้าไปในศาลหลังใหม่ที่อยู่ด้านหลังศาลหลังเก่า
ซึ่งก็ได้มีการทำพิธีหยดเทียนน้ำมนต์ลงในขัน
โดยชาวบ้านที่มาร่วมพิธีต่างก็พากันมาส่องตัวเลขต่างที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเตรียมจะนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
สำหรับกุมารพรายรักพรายแก้วนี้โดยมาก
ชาวบ้านจะมากราบไหว้บูชาบนบานเรื่องต่าง
เช่นขอให้สอบติดข้าราชการสมัครงานใหม่
ให้หายป่วยจากโรคต่างๆที่ทางการแพทย์วินิจฉัยไม่ได้เป็นต้นครับ